ต่อกันที่เรื่องของชาวนาคุณผู้ชมครับ
ยังอยู่ที่พระนครศรีอายุทยาคุณผู้ชม
ชาวนาบางส่วนตัดสินใจขายนาทิ้งครับให้กับในทุน
เพราะว่ารายได้ไม่คุ้มกับการลงทุน
ลูกหลานก็เปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นกันหมดแล้วไม่ยอมทำต่อนะครับ
แต่ว่ามีชาวนาบางคนเป็นชาวนามรุ่นใหม่เขาปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
วางแผนเรื่องของการตลาดก่อนแล้วก็มาวางแผนเรื่องของผลผลิต

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
พื้นที่ปลูกข้าวกว่า แปดแสน ไร่จากพื้นที่การเกษตรรวมกว่า เก้าแสน ไร่

ปีนี้ปลูกข้าวได้ผลผลิตเฉลี่ย ห้าถึงหก แสนตัน
คิดเป็นร้อยละ สองจุดสาม ของปริมาณข้าวเปลือกนาปีทั้งประเทศ
ช่วง ห้า ปีหลังมานี้มีพื้นที่อุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น
ประกอบกับเกษตรกรบางส่วนแบกรับต้นทุนการผลิตภาระหนี้สินไม่ไหว
ตัดสินใจขายที่ให้กลุ่มนายทุนแล้วเช่าที่ทำนาต่อ
หรือเข้าสู่การเป็นแรงงานภาคอุตสาหกรรม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เกษตรกรในพื้นที่
สามารถที่จะ เป็นแรงงานในในภาคอุตสาหกรรมนะครับ
เรื่องของการสร้างสร้างบ้านเรือนนะครับ
การเคอะไรนะเรื่องของบ้านเรือนต่างๆที่จะขยายพื้นที่ออกไปลุก
ลุกเข้าไปในพื้นที่การเกษตรก็มีไม่ไม่ไม่เยอะหรอกครับ
เพียงแต่ว่าตัวเกษตรกรเองเนี่ยในขณะนี้
ส่วนใหญ่ก็จะมีหนี้สิน
เนื่องจากว่าการการทำการเกษตร
อาจจะเป็นในเรื่องของราคาผลผลิตไม่ไม่สูง

ผลผลิตที่ได้บางทีบางครั้งอาจจะไม่มีคุณภาพ
แม้จะมีชาวนาบางส่วนที่ตัดสินใจหันหลังให้อาชีพดั้งเดิม

อย่างนพดลสว่างญาติวัย สามสิบสี่ ปี
ที่ผ่านตัวจากวิศวกรสู่อาชีพดั้งเดิมของครอบครัว
นำความรู้ที่ร่ำเรียนมาประยุกต์ใช้
ด้วยการเริ่มจากการหาตลาดรับซื้อ
ตกลงราคาซื้อขายก่อนล่วงหน้า
กับร้านค้าส่งปลีกหรือโรงศรี
ก่อนการวางแผนเพาะปลูกค่ะ
การตลาดนำการผลิตถือว่าเป็นหัวใจของเกษตรกรทั้ง สามสิบเจ็ด ราย

ในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลช้างใหญ่
อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ซึ่งหลังจากทราบความต้องการของท้องตลาดแล้วนะคะ
เกษตรกรก็จะต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ
อย่างข้าวเปลือกความชื้น ยี่สิบห้า นี้นะคะ
สหกรณ์จะรับซื้อในราคา เจ็ดพัน บาทต่อตัน
ซึ่งถือว่าสูงกว่าราคาที่โรงสีรับซื้อค่ะ
นพดลเล่าว่า ห้า ปีก่อนเขาเริ่มลงมือวิเคราะห์พันธุ์ข้าว
เหมาะกับสภาพพื้นที่ควบคุมต้นทุนการผลิต
คุมการสีข้าวต่อรองตลาด
จากธุรกิจในครอบครัวเติบโตเป็นสหกรณ์การเกษตร

หน้าที่หลักให้ความรู้การผลิตข้าว

ให้เกษตรกรใช้สารชีวพันธ์แทนยาฆ่าแมลง
ปัจจุบันสหกรณ์รับซื้อข้าวสูงกว่าโรงสีเกือบ สองพัน บาทต่อตัน
แต่ต้องปลูกข้าวตามคุณภาพอย่างที่สหกรณ์แนะนำ
สมาชิกของสหกรณ์มีต้นทุนการผลิตไร่ละ สามพัน บาท

ข้าวที่นำมาปลูกต้องเป็นข้าวพันชัยนาฏหนึ่ง
พิษณุโลก สอง และปทุมธานี หนึ่ง
เพราะผลผลิตมีคุณภาพดีที่สุดเหมาะกับสภาพอากาศค่ะ
เมื่อสามารถลดต้นทุนการผลิตทำให้มีกำไรมากกว่าเท่าตัว
นพดลจึงตั้งใจแบ่งปันองค์ความรู้แก่ชาวนาในพื้นที่
แต่ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกให้เขาเปลี่ยนแปลงวิถีที่ทำตั้งแต่รุ่นปู่ย่า
กว่าจะได้สัมผัสถึงผลกำไรด้วยตนเองในครั้งแรก
เกษตรกรเนี่ย ส่วนใหญ่จะดื้อ เขาให้ทำอะไรไม่ทำตาม
บอกว่าไม่ได้คือไม่อยากเปลี่ยนแต่สุดท้ายคือถ้าเราไม่เปลี่ยน
เราก็จะอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ เราก็จะอยู่แบบจนๆเราก็จะอยู่แบบขาดทุนต่อไป
แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีการกระบวนการคือเราจะทำอะไรเราเรียนรู้ไปลึกซึ้งกับมัน
ปัจจุบันมีเกษตรกรเพียงร้อยละห้าจากทั้งจังหวัดที่ใช้การตลาดนำการผลิต
ซึ่งโมเดลข้าวของสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินช้างใหญ่
ถือเป็นแนวคิดที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เข้ามาสนับสนุนเพิ่มอุปกรณ์การผลิต
เพราะเล็งเห็นศักยภาพสหกรณ์ว่าจะเป็นต้นแบบให้ชาวนาได้เป็นแบบอย่างสู่ทางรอดชาวนาไทยค่ะ มาสิรีก่อนแก้วข่าวไทยรัฐ